หลังจากที่เมื่อวานนี้โอ้โหสนั่นโซเชียลกันไปเลยนะคะ
มีคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
ที่ได้เห็นหน้าลูกชายลูกสาวฝาแฝด
น้องมีก้าน้องมีย่า
ว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ
โดยคุณแม่ค่ะถึงกับน้ำตาไหล

ด้านคุณพ่อยอมรับเลยว่าเฮอสุด

โดยเฉพาะลูกชายเนี่ยสำเนาหน้าเหมือนตัวเอง

น้องสุขภาพแข็งแรงมากทั้งคู่ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเข้าเขาเรียกว่าอะไรตู้

ผมเป็นคนที่ชอบผวนคำมาก

มันแปลว่าเหมือนของขวัญจากสวรรค์
มีย่าเนี่ยมีย่าก็อยากให้มันใกล้เคียงกัน
ธรรมเนียมของคุณพ่ออยู่แล้วดีกว่า
ที่ที่ไม่ว่าจะลูกมีหลานเขาก็ให้เป็นขวัญรับหลาน
ให้เป็นเหมือนต้นทุนของหลานอะไรก็ว่ากันไป
เขาบอกห้ามใช้นะอันนี้ของหลาน
มีข่าวว่าคุณปู่จะให้หุ้นหลานรับขวัญอะไรเงี้ยจริงไหมคะ?
ผมว่าอันนี้เนี่ยต้องไปถามคุณปู่ดู
มีแต่หุ้นที่คุณพ่อแจกจ่ายให้กับลูกครับ

เขาก็เคยบอกในรายการของเขาแล้วนะว่า
เขาชอบเล่นผวนคำอะไรอย่างนี้มากกี้
ก็ต่อด้วยมีย่าเพราะว่ามันใกล้กันความหมายก็ดีด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยถือว่าได้ทำตามความฝันแล้ว
คืออยากจะมีลูกให้ทันกับคุณปู่คุณย่าของ

มากกี้สวยจังเลยขนาดเพิ่งคลอดคุณเห็นภาพป่ะ
เห็นเลยนะคะขนาดเพิ่งคลอดอยู่ตรงที่อยู่รูปที่บนเตียงอะ

ใช่อันนั้นไม่ได้แต่งหน้านะคือหน้าเขาจริงหน้าสดสวยเลยนะ